เอางี้ดีกว่า ผมว่าเราลาออกจากเจ๊ไหม ลาออกจากเจ๊ไปหาอาชีพเสริมดีกว่า เฮ้ยเป็นนักแสดงไหมเฮ้ย ไปเป็นเอ็กต้าไหมพร้อม พร้อมพร้อมพร้อมเอาไงเอาไงฮะ ใช่ เออรีบ
บริษัทสิงโตเห่าเมโทตกเขาตาย เขาเป็นลูกอัครมหาเศษอาหาร

เขาจะเดินทางไปรับแฟนแล้วเพื่อไปเที่ยวที่ไอคอนสยาม โอ้โห
รู้จักไหมไอคอนสยามอยู่ไหน อ่าเขาเดินทางไป พระประแดง

วันนี้เขาจะเอ่อไปรับคนรัก

เขาจะต้องขับรถหรูๆไปรับแฟนของเขา

ลงรถเปิดอ้าเขาตรงไปที่ บี เอ็ม
หนุ่มนักธุรกิจแบบเขาต้องขี่บีเอ็มออกไป

แอคตรง acting ได้ไหม จริงดิไหนลอง test หน้ากล้องพี่ดูดิ ได้พี่
เดี๋ยวทำซาวให้ มามา พี่ทำซาวหน่อย
แสงตะวันสาดส่องทะลุผิวเมฆ ผ่านทานทาน
เป็นสีทองผ่อง อำไพ ทาน ทาน
แม้แต่โรงผี ทางบก เขาไม่อาจระบุชื่อเขาได้ ทาง ที่ขวานทา
อะไรเนี่ย นี่ทำอะไรอะ

ซาวเพชรมันดังไป ซาวเบาๆหน่อย เอาเบา

สาวบ้าไอ้ดาวคนภาคน่าดูเยอะ
แสงตะวันสาดส่อง ทะลุผิวเมฆเป็นสีทองพองอำไพ ตึกตึก ตึกตึก
แม้แต่โลเพียนพังผูก็ไม่อาจระบุชื่อของเขาได้
แพมแพมแพมแพมแพมแพม ตุบตุบ ตุบตุบ เขาเป็นเพชรเหรอ

ไม่ใช่ เป็นทอง ไม่ใช่ ไม่ใช่มึงไม่ใช่
อะไรอีกวะเนี่ย
พี่ พี่ทำซาวแบบนี้คนก็ดูพี่หมดนะดิ

แสงตะวันสาดส่องทะลุผิวเมฆเป็น สีทองพองอำไพสาว มา
แม้แต่โลเพียพาภูมิอาระบุชื่อเขาได้
เขาเป็นเพชรเหรอไม่ใช่ไม่ต้องมาใช่ไม่ใช่เลย

แสงตะวันสาดส่องทะลุผิวเมฆเป็นสีพอง สีทองพองอำไพ
ม้แต่โลภีพาผูกก็ไม่อาจระบุชื่อเขาได้

แม้กระทั่งข้าพเจ้าผู้ภาคก็ไม่รู้ไง

นี้ เอางี้ดีกว่าพากให้น้องมาหน่อย

ณสถานที่แห่งหนึ่ง มีผู้คนมากมาย ฝักใฝ่เสียเหลือเกิน ทำให้เด็กหนุ่มคนนี้ ขาดความมั่นใจ

มือซ้ายหิ้วลัง มือขวาอุ้มไก่

เขามองไปทางซ้าย มองไปทางขวา

เขาแหงนหน้าขึ้นมองป้าย

บอกเสื้ออะไรเนี่ยอะไร ไม่ไม่ได้พูดเลย บอกเสื้ออะไร วัดแล้วกู มาซื้ออะไรเนี่ย ฮะผม

หมอซิด ก็

ต่อมานี่ไงอยากจะ ของผมลงรถแล้วนั่งรถต่อ อยากเป็นจ่า
นม ไอ้จาพนมตี ใช่
กาได้นะ รู้มาก
ให้เข็ด เออ เอาแบบตีลังกามือไม่ จาพนม พี่รู้เปล่า

นได้ไหม โอ้ ถามจริง ผมมาตีได้แต่พี่

เอาแล้วไงเอาแล้ว

ไดโนเสาร์ ยี ไดโนเสาร์ ไม่ใช่

สิงโต เสือดาว ไม่ใช่ เสือดาว

ยอมยัง อย่าไปยอมสิ ไม่ยอม

ยี่สิบแล้วยังไม่รู้จักยังไม่เฉลยสักทีเนี่ย

เฮ้ย เออ จะบ้าเหรอ จ่าพนมอะไรมากลัวเสือ

เอาเหรอ เออ เสือช้างหัว

พอจะมีอะไรเกี่ยวกับช้างไหมช้างคุณอยู่ไหน
เอ้าอยู่ศาลพระภูมิ
มึงเลือกเอาเลยเอาดูสีไม่ร่อนนะ
ไม่ใช่ช้างอย่างนั้นดิช้างแบบ จ้า

เออ ไม่ไม่มันมีการต่อสู้ไง เห็นไหมโอ้ฮ่าฮ่า อ่า

จะยืนไม่ไหวอยู่แล้วให้ต่อสู้ พยายาม ใส่ก็ล้มหนึ่ง
สองสาม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย

เฮ้ยเฮ้ย เออ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอาอีก

เฮ้ยเอ้ย เก็บเสียง
เอ็งเป็นจาพนมได้เลย เพราะเอ็งเนี่ย จริงป่ะพี่
ถือว่าแข็งแรงเพราะจาพนมแข็งแรง

งอะ ช้างมันเกี่ยวกับอะไรล่ะ มีงาไหม เอองา งางามี งาไหม
งางางา ใช่ ช้างต้องมีงา ถูกต้องแน่ เองได้เป็น
จาพนมสมใจแล้ว และแต่
ซอยสูตรงาดำอันนี้มีงาแน่นอนแล้วราคาไม่แพง
ได้เป็นจาพนมสมใจแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวไอ้น้อง ของพี่ดีกว่าไดฟุกุไส้งาดำ นี่ดีกว่า เฮ้ยไดฟุกุ
ของน้าดีกว่าราคาถูกที่สุด นี่ไงปลาสอดไส้งาดำ อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยพูดเป็นเล่น

ถูกที่สุดนะพี่ เออ เออ เฮ้ย นั่นน่ะสิแล้ว
ผสมงาดำสามแบบนี้
แบบไหน ราคาถูกที่สุด มาตามหาช้างแต่ร้านเราไม่มีเอางาไปก่อนละกัน

แรกของคุณเมษาเธอจะตอบได้หรือไม่ช่วงหน้ากลับมาดูกัน